ติดตามสถานการณ์การชุมนุมกันต่อนะคะณวันนี้ก็จับตาไปที่แยกราชประสงค์นะคะ
อยู่กับเราสองคนต่อเนื่องไปยาวค่ะดิฉันเข็มมาสอนหนูขาว
ดำเนินรายการร่วมกับคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ค่ะ เป็นการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎร หกสาม นะครับ
ต่อเนื่องมาจากเวทีที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้วันนี้มาเปิดเวทีมาปักหลักอยู่ที่แยกราชประสงค์
เข้าพื้นที่กันมาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ
สถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรเราไปตรวจสอบกันก่อนเลยนะครับ
คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ที่แยกราชประสงค์นะครับ

ค่ะเวทีปราศัยของ กลุ่มคณะราษฎรหกสิบสามที่แยกราชประสงค์กลับมาดุเดือดและก็คึกคักอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เมื่อทางกลุ่มมวลชนนะคะได้ทำการ ยึดพื้นที่สกายวอล์กได้สำเร็จค่ะไปดูบรรยากาศสดๆบนเวทีกันตอนนี้เลยค่ะ ที่เห็นข้าง
ที่ ปราศัยประกาศชัยชนะ อีกหนึ่งขั้นของกลุ่มคณะราษฎร
แต่ว่าตอนนี้ค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะมวลชนสามารถดันกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ทางนี้ค่ะไม้ก็ยังประกาศด้วยนะคะว่าการต่อสู้คืนนี้ของกลุ่มคณะรัศดร
โดยเฉพาะตัวของไม้เองนะคะที่ยังถือว่าเป็นหนึ่งในแก่นำอีกหนึ่งคนที่
ยังไม่ได้ถูกควบคุมตัวยังไม่ได้ถูกจับตัวนะคะ
คืนนี้จะขอต่อสู้แบบปลดหน้าตักค่ะแล้วก็มีการบอกด้วยนะคะว่า
ถ้าหากเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการจับกลุ่มตนเองนั้นนะคะ
ก็ขอให้มาจับณตรงเวทีปลาใสตนเองจะสู้อย่างเต็มที่ค่ะ
เรียกเรียกเสียง ฮือฮาให้กับมวลชนเลยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะยังพบว่าพื้นที่โดยรอบเวทีประสัยของกลุ่มคณะราษดรนะคะ
ซึ่งจากการเดินสำรวจนะคะว่าพื้นที่ได้ล้นไปถึงแนวตรงสวนลุมนะคะ
ส่วนทางด้านหลังที่เป็นถนนราชดำริก็ล้นไปถึงเกือบถึงประตูน้ำแล้วค่ะ

วลชนแม้ว่า จะมารวมตัวกันในระยะเวลาสั้นนะคะ
เพราะว่ามีการประกาศว่าให้มารวมตัวกันในเวลาสิบห้านาฬิกา
แต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะน้องนักศึกษาเยาวชนแล้วก็มวลชน
บางส่วนได้มีการมาปักหลักชุมนุมก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ
แล้วก็บางคนก็บอกว่าการมารวมตัวในวันนี้นะคะ
เป็นการแสดงพลังของกลุ่มที่อยากจะเรียกร้องประชาธิปไตยค่ะ
แล้วก็หลังจากที่ทางแก่นนำได้ประกาศบนเวทีนะคะว่า
ทางแก่นำไม่ว่าจะเป็นรุ้งแล้วก็แพนกวินไม่ได้รับการประกันตัวค่ะ
ทางมวลชนก็มีการลุกฮือขึ้นนะคะแล้วก็ตะโกนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ปล่อยตัวแกนนำที่ถูกควบคุมตัวไปโดยไม่มีเงื่อนไขค่ะ ส่วนเวทีปราศัยขนาดเล็กนะคะ
ก็ยังคงมีการปราศัยอยู่คู่ขนานไปกับเวทีขนาดใหญ่ ไม้ก็ยังปราศัยอยู่เป็นระยะระยะนะคะ
แล้วก็มีการ ปลุกพลังของมวลชนที่มาร่วมอยู่ในแยกราชประสงค์ตอนนี้นะคะ
แล้วก็มีการประกาศเครื่องเสียงของตำรวจอยู่ค่ะตอนนี้ให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุม
ได้ยุติการใช้เสียงแล้วก็ให้ เลิกการชุมนุมโดยทันทีค่ะ แต่ว่าทางไม้นะคะ
ก็ยังประกาศว่าจะเดินหน้าในการทำกิจกรรมแล้วก็ปลาใสแล้วก็ปักหลักในแยกราชประสงค์ต่อไป
จนกว่าจะได้รับชัยชนะเพราะว่าเมื่อคืนนี้นะคะ
การชุมนุมตรงแยกตรงที่ธรรมเนียบรัฐบาลถือว่าเป็นการต่อสู้ระลอกแรก
วันนี้คือการต่อสู้ของจริงค่ะ
มวลชนทุกคนนะคะพร้อมใจกันที่จะนั่งฟังการปราศัยของแกนนำ
ที่ได้มีการแสดงพลังในครั้งนี้นะคะแม้ว่าก่อนหน้านี้จะไม่มีการเปิดพื้นที่ให้มานั่งฟังกัน
เต็มพื้นที่แยกราชประสงค์ค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะ
พื้นที่โดยรอบทั้งหมดนะคะได้มีการบุกเข้าอ่า
ได้มีการเข้ามาใช้พื้นที่อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะพบว่ายังมีปัญหาเรื่องของการให้บริการห้องน้ำนะคะ
รอบพื้นที่ที่มีที่ทางมวลชนเข้ามานั่งฟังการประสัยอยู่ค่ะ
ยังไม่มีการให้บริการรถสุขารวมถึง สถานที่ต่างรอบ
เวทีปราศัยแยกราชประสงค์ค่ะก็มีการปิดทำการแล้วทำให้
เรื่องการให้บริการเรื่องสุขาจะค่อนข้างมีปัญหาค่ะ
ทั้งหมดก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นล่าสุดที่แยกราชประสงค์ณเวลาตอนนี้นะคะ
ขอบคุณครับคุณสุริวัลครับยังมีผู้สื่อข่าวของเราประจำอยู่หลายจุดในพื้นที่
โดยรอบแยกราชประสงค์นะครับรวมทั้งพื้นที่สี่แยกราชประสงค์ด้วยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมที่เข้ามาในพื้นที่เนี่ย
เข้ามาตั้งแต่ช่วงบ่าย ค่ะนะฮะก็ครอบคลุมบริเวณกว้างสำหรับในพื้นที่
บริเวณแยกราชประสงค์นะคะก็มีประกาศของห้างสรรพสินค้าออกมาต่อเนื่อง
เป็นระยะตลอดทั้งวันห้างสรรพสินค้าที่อยู่บริเวณดังกล่าว
ก็ต้องปิดเร็วไปโดยปริยายแล้วฮะส่วนผู้ชุมนุมที่มาอยู่ในพื้นที่
ณขณะนี้นะครับก็แน่นอนนะครับว่าเป็นการชุมนุมท่ามกลางการประกาศใช้
พรกรฉุกเฉิน ที่ออกมาโดยนายกเมื่อคืนนี้นะครับถูกต้องค่ะ
เป็นการประกาศใช้พรกรฉุกเฉินภายในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ตำรวจเองนะครับที่เข้ามาดูแลพื้นที่อยู่ ก็ได้ประกาศแจ้งเตือนไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมตลอดทั้งวัน
จนถึงณขณะนี้นะครับว่ากำลังเป็นการชุมนุมโดยขัดต่อพรกฉุกเฉิน
อย่างภาพนี้นะฮะที่เจ้าหน้าที่ก็นำใบประกาศพรกรฉุกเฉินนะฮะ
ก็ปริ้นต์มาเลย เป็นแผ่นใหญ่มาติดที่รั้วเหล็กตรงนี้ใช่ค่ะ
เมื่อช่วงเย็นก็ประกาศให้ผู้ชุมนุมทราบโดยทั่วกันว่าข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉิน
มีข้อกำหนดอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ก็เชื่อว่าทุกท่านก็คงทราบเหมือนกับที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็คงจะทราบนั่นแหละฮะ
แต่ว่าแกนนำผู้ชุมนุมอย่างไม้ระยองหรือว่าพานุพงศ์จาดนอกเนี่ยก็ประกาศบนรถที่มีเครื่องขยายเสียงฮะ
ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าก็คงจะปักหลักชุมนุมต่อไป ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะเดินหน้าข้อเรียกร้องต่างที่เขาได้ยื่นข้อเรียกร้องกันไว้สามข้อบวกกับเพิ่มเติมก็คือ
ต้องปล่อยตัวผู้ชุมนุมแล้วก็แกนนำผู้ชุมนุมที่ถูกจับไปในช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ประมาณสี่สิบคน ค่ะนี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ครับ
ด้านล่างสกายวอล์กนะคะก็จะเห็นมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมคือเต็มพื้นที่นะคะ
ที่บริเวณดังกล่าวก็คือมีห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ครับ
มีสำนักงานตำรวจแห่งชาติตรงนั้นนะคะแล้วก็
นะคะก็ค่อนข้างจะครอบคลุมพื้นที่ตรงนั้นครับ
หรือว่าห้างร้านต่างในพื้นที่เนี่ย

ห้างบางร้านก็ปิดตั้งแต่ช่วงบ่าย
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมต่อเนื่องเลยนะคะ
ว่าหลีกเลี่ยงเส้นทางบริเวณดังกล่าวนะคะ
บริเวณโดยรอบแยกราชประสงค์
ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นก็ควรจะหลีกเลี่ยงเส้นทาง
นี่คือภาพบรรยากาศของพนักงาน
ที่ทำงานอยู่ในห้างร้านแถวนั้นนะคะ
ก็จะต้องมีการเดินทางกลับก่อนเวลา
เพื่อที่จะได้สะดวกในเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ

ก็ยิ่งทยอยเดินทางมาค่อนข้างจะเต็มพื้นที่
อย่างเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยประกาศปิด สิบแปด นาฬิกา
รถไฟฟ้าเขายังให้บริการอยู่นะครับแต่ว่าก็จะมีการเข้มงวดกวดขัน
เกี่ยวกับเรื่องบุคคลเข้าออกต่างบ้างในจุดที่จะลงมาพื้นที่
ยังแยกราชประสงค์นะฮะเดี๋ยวถ้ามีผู้สื่อข่าวของเรา
อยู่ในจุดต่างมีสถานการณ์ต่างเพิ่มเติมเข้ามา
เราจะรายงานให้ทราบทันทีนะครับทุกผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศล่าสุด
ณขณะนี้นะครับ ซึ่งต้องจับตาดูกันต่อไปว่า
เรื่องของผู้ชุมนุมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้อง บังคับใช้ข้อ
กฎหมายต่างๆจะดำเนินไปอย่างไร ใช่ค่ะก็มีผู้สื่อข่าว
รายงานเกี่ยวกับเรื่องของบริเวณที่มีการรวมตัวชุมนุมกันเนี่ยนะคะ ครับ
ในเรื่องของการดับไฟ นี่ค่ะ นี่ฮะ คือมีอยู่ช่วงหนึ่ง
อยู่ก็เหมือนกับไฟมันมืดดับไป ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็เลยต้องใช้
แสงไฟจาก ไฟของโทรศัพท์มือถือ นะฮะขึ้นมาส่องสว่างกัน
แล้วก็มีการพยายามเรียกร้องว่าขอให้เปิดไฟในพื้นที่ตรงจุดแถวนี้
ซึ่งมันยังไม่มีความชัดเจนออกมานะครับคุณผู้ชมครับว่า
เป็นไฟที่เขาเปิดปิดตามเซ็นเซอร์ของสัญญาณหรือว่าป้ายโฆษณาต่าง
หรือไฟตามเสาตามข้างทางต่าง หรือเพราะอะไรถึงดับลงใช่ค่ะ
ยังไม่ได้ระบุชัดเจนว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ
แต่ก็มีการแชร์ข้อความแล้วก็ข้อมูลในลักษณะดังกล่าวในโลกโซเชียล
ก็อยู่บริเวณโดยรอบบริเวณดังกล่าวที่มีการชุมนุมกัน
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศจากจุดนั้นนะคะก็จะได้เห็นภาพอีกมุมหนึ่งนะคะ
ติดตามการรายงานสดจากคุณภูริพัฒน์บุญนินได้เลยค่ะ

คือบริเวณกลางถนนราชดำริที่จะมุ่งหน้าไปสู่ประตูน้ำนะครับ
ซึ่งบริเวณด้านข้างของผมทั้งสองข้างฝั่งซ้ายและฝั่งขวา
ห้างเซ็นทรัลเวิลและห้างของบิ๊กซีราชดำริ
รวมไปถึงห้างเกษรพาซ่าตอนนี้ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ภายหลังจากที่มีการออกประกาศแล้วก็มีการปิดไปเมื่อเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมา
คุณผู้ชมครับจุดนี้น่าจะเป็นจุดเดียวที่จะสามารถเข้าร่วมการชุมนุมได้สะดวกที่สุด
เพราะว่าด้านหลังของผมณตอนนี้คุณผู้ชมครับ
ซึ่งจะมุ่งหน้าไปทางถนน ที่จะ ไปหาแยกประตูน้ำ
ตอนนี้ยังคงมีประชาชนเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
โดยมีพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่คอยบริการที่จะรับส่งกลุ่มมวลชน
ไม่ว่าจะเข้าหรือจะออกจากที่ชุมนุม
คุณผู้ชมครับด้านซ้ายมือของผมนอกเหนือจากพี่วินมอเตอร์ไซค์แล้ว

รวมไปถึงสัญลักษณ์ต่างที่จะเกี่ยวข้องกับการชุมนุม
บริเวณที่กลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ในขณะนี้
คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากจะเป็นบริเวณถนนแล้ว
บริเวณสะพานด้านหลังของผมนะตอนนี้
ยังคาข้างเนืองแน่นไปด้วยคนที่อยู่บนสะพานนะครับ
ซึ่งจุดที่มีผู้ชุมนุมมากที่สุดก็คือ
บริเวณสี่แยกราชดำริบริเวณขออภัยครับบริเวณสี่แยกราชประสงค์ตรงนั้นนะครับ
ซึ่งเวทีใหญ่เนี่ยเพิ่งมีการติดตั้งไปเมื่อประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
และมีการปลาใส รวมไปถึงลำโพงที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงสอดแทรกมาณขณะนี้
จะมีการติดตั้งแล้วเสร็จ
ทำให้กลุ่มมวลชนที่อยู่ด้านหลังนั้นสามารถฟังเสียงปลาใสได้
โดยก่อนหน้านี้มีการอาศัยที่จะให้แกนนำไปประจำจุดต่าง

ก็มีกลุ่มของ แกนนำไปปลาใสชั่วคราวบริเวณจุดนั้น
เพื่อคอยเลี้ยงมวลชนที่จะมาเข้าสู่การชุมนุมณพื้นที่ตรงนี้

ตอนนี้บริเวณด้านในนั้นยังคงมีการปลาใสอย่างเต็มที่
รวมไปถึงสัญญาณโทรศัพท์มือถือบริเวณจุดนี้
ไม่ว่าจะเป็นทั้งทุกเครือข่ายนั้น
บางส่วนบางช่วงล่มไม่สามารถใช้การได้นะครับ
ทำให้เราต้องออกมาหาพื้นที่ที่จะรายงานบริเวณด้านนอกของที่ชุมนุม
ณตอนนี้ทางแกนนำยืนยันนะคะว่าจะมีการปลาใสไปเรื่อย
รวมไปถึงจะมีการปักหลักค้างคืนอยู่ณบริเวณจุดนี้
ไม่ว่าทางตำรวจนั้นจะมีการมาสลายการชุมนุมช่วงไหนก็ตาม

ขอให้มวลชนรวมอยู่กันตรงนี้และอยู่เป็นเพื่อนกัน
ไม่ยอมให้ทางเจ้าหน้าที่นั้นมาสลายการชุมนุมได้
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากถนนราชดำริครับ

จุดที่มวลชนสามารถเดินเข้าไปร่วมการชุมนุม
ก็คือจุดที่บริเวณราชดำริขาเข้า
ที่เป็นจุดเชื่อมต่อกับที่บริเวณประตูน้ำนะคะ
ตอนนี้เนี่ยก็มีการใช้แผงเหล็กมากั้นบางส่วน

เหล็กก็สามารถขยับออกไปได้เรื่อย

ก็ถ้าเข้าไปเรื่อยก็จะไปถึงจุดแยกราชประสงค์นะฮะ
นอกจากผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่แล้วนะครับ

ท่านจะเห็นภาพว่าผู้ชุมนุมณขณะนี้เป็นอย่างไรนะครับ

แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีความชัดเจน
แก่นำของกลุ่มผู้ชุมนุมว่า
จะมีการปักหลักชุมนุมค้างคืน

เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศที่บริเวณ
ด้านหน้าเวทีที่แยกราชประสงค์นะคะ

หลังจากที่สามารถเวทีชั่ว กลางแยกราชประสงค์ได้
กลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ร่วมกันร้องเพลงชาติไทยพร้อมกับมีการชูสามนิ้ว
ซึ่งมีการบอกว่าหมายถึงสามข้อเรียกที่มีการของรัฐบาลนะคะ
โดยเฉพาะการขอให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและคณะลาออก
โดยนายพานุพงศ์จัดนอกหรือว่าไม้ระยอง
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการประสัยบนเวที
ได้กล่าวโจมตีการทำงานของรัฐบาล
ที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและปากท้องของประชาชนได้
แก่นำจึงเรียกร้องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้น
มา เรื่องของการเปิดไฟส่องสว่าง อำนวยความสะดวกให้กับ กลุ่มผู้ชุมนุม
เพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมก็คือประชาชนที่เสียภาษีทั้งสิ้นนะคะ
แก่นำก็ยังระบุด้วยค่ะว่า
ในการเข้ามาชุมนุมที่แยกราชประสงค์ในวันนี้
ไม่กลัวหากว่าถูกจับตัวไปดำเนินคดี
แก่นำคนอื่นที่ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้
เพราะกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้
ก็คือแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมทุกคน
และไม่ว่าคืนนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ก็ขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมฟังเสียงจากแก่นนำบนเวทีเท่านั้น
หนึ่งในแกนนำยังได้มีการแจ้งข่าวการถูกจับกลุ่มของบรรดาแกนนำ
ไม่ว่าจะเป็นทนายอานนท์หรือว่ารุ้งนะคะ

ให้รัฐบาลนั้นปล่อยตัวแก่นำด้วยนะคะ

ก็จะเป็นอย่างภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะ
ก็คือมีผู้คนรวมตัวกันอยู่หนาแน่นนะครับ

แต่ว่าภาพเนี่ยคือเป็นภาพบรรยากาศสดเลย

นอกจากมีห้างสรรพสินค้ามีโรงแรมมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ตรงนั้น
ก็คือตรงกันข้ามกับเซ็นทรัลเวอร์เลยนะคะ
เรามีผู้สื่อข่าวอยู่ที่จุดนั้นด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศแล้วก็ดูภาพจากมุมดังกล่าวนะคะ
ติดตามจากคุณคารินกระมุดโยธินค่ะ
บริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับจนถึงเวลานี้นะครับ
ก็ยังคงมีการตรึงกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจกันอยู่อย่างต่อเนื่องครับ
แม้ว่าจะมีการผ่อนคลายมากขึ้นแต่ยังไม่มีคำสั่งให้ถอนกำลังออกนะครับ
ท่ามกลางมวลชนนะครับที่ยังคงหลั่งไหลเข้ามาถึงบริเวณพื้นที่ชุมนุม
บริเวณแยกราชประสงค์ครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับ
ซึ่งตอนนี้ครับ ทางเจ้าที่ตำรวจครับ
ยังคงตรึงกำลังและมีรั้วเหล็กกั้นอาจจะมีการสับเปลี่ยนกำลังกันไปบ้างนะครับ
แต่ยังไม่มีคำสั่งออกมาจากด้านในนะครับว่าให้มีการถอนกำลังออก
ซึ่งท่ามกลางบริเวณตรงนี้นะครับก็ยังคงมีมวลชนครับ
ทยอยเดินทางเข้ามาพื้นที่ด้านในของสี่แยกราชประสงค์กันอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเข้าไปรวมอยู่ที่เวทีหลักนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่า
ก่อนหน้านี้ครับทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้มีการออกมาเปิดเผยและให้ข้อมูลกับกลุ่มมวลชนที่มานะครับว่า
ถึงแม้ว่าจะเป็นการชุมนุมอยู่ภายใต้กฎหมายไม่ได้มีการละเมิดข้อกฎหมายใดๆนะครับ
แต่ครั้งนี้เป็นการรวมกลุ่มภายใต้ประกาศนะครับสถานการณ์ฉุกเฉินที่ทางนายกรัฐมนตรีเพิ่งจะประกาศออกไปนะครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่อาจจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า
ทุกครั้งที่มีการชุมนุมนะครับจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้านะครับ
ที่เข้ามาต่างเข้ามาจับจองพื้นที่ถ้าเกิดมองไปทางด้านนี้นะครับ
ซึ่งเป็นบริเวณสยามภารกรนะครับก็จะมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าครับ
มาตั้งจุดขายสินค้ากันอย่างต่อเนื่องไม่เว้นแค่พ่อค้าแม่ค้านะครับ
ก็ยังคงมีวินรถจักรยานยนต์ครับที่ก็มาให้บริการรับส่งมวลชนที่มีบางส่วนก็กลับออกไปนะฮะ
ซึ่งบริเวณนี้ที่ผมกำลังพาไปดูนะครับก็จะเป็นฝั่งที่จะมุ่งหน้าเข้าไปสู่บริเวณเวทีชุมนุมนะครับ
ซึ่งก็มีมวลชนครับเห็นได้ว่าจะมีทั้งวัยทำงานครับ
นักเรียนนักศึกษาที่มาทั้งในเครื่องแบบนะครับต่างทยอยเดินเข้ามา
แม้เวลานี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วนะครับ
ก็ยังไม่มีทีท่าครับว่ามวลชนเนี่ยจะหยุดหรือน้อยลงเลยครับ
ก็ นี่ครับอย่าง ทางหน้านี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ครับก็เป็นพ่อค้า น้ำมะพร้าวนะครับ
ที่ พาน้ำพร้าวที่มาจับจองพื้นที่ครับตั้งแต่ช่วงเย็นครับ เดี๋ยวเราจะลองไปพูดคุยนะครับว่า
ก็ขายได้ประมาณสองสามพันแล้วครับ

เดี๋ยวในตอนนี้นะครับก่อนที่จะหลุดเข้าไป
เพราะว่าทางด้านในเนี่ยตรงนี้
จะเป็นพื้นที่ชุมนุมบริเวณด้านในแล้ว
เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดมีสถานการณ์อะไร
ก็จะมีการอัปเดตให้ทางคุณผู้ชมได้รับทราบต่อไปนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณคารินนะคะ
คือเราอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศภาพรวม
จากมุมกล้องที่อยู่แต่ละจุดที่บริเวณโดยรอบแยกราชประสงค์นะคะ